ที่เรื่องของดราม่าเหมือนกันกับเวทีนางงามระดับประเทศ

แต่ว่ายิ่งใกล้เวทีระดับโลกขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ

นี่แหละค่ะทะลุประหล่อแตกไปเลยนะคะ
เมื่อพี่ลูกเกดเมธินีออกมาไลฟ์
จวกยับเลยแอดมินเพจนางงามชื่อดังเพจนึงค่ะ
อ้วนใส่ชุดก็ไม่สวย
แล้วไปเดินแบบประกบกับแน็ตอนิพร

เอางานนี้ค่ะแม่ก็คือแม่ออกมาปกป้องน้องฟ้าใส
แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแซ่บแค่ไหนไปฟังค่ะ
มันจะดราม่าอะไรกันนักกันหนา
คิดว่าน้องฟ้าใสวันๆนั่งทำอะไรนั่ง นั่งตีพุงเล่นเหรอ
ไม่เขาก็เรียนเขาก็ทำนู่นทำนี่
พวกที่อยู่บ้านแล้วไม่ทำอะไรไม่มีอะไรทำอะน่าเบื่อ
จะมาเปรียบเปรียบเทียบกับนัทได้ไง
นัทอะเขาเดินแบบมา กี่เวกี่กี่แคทวอล์กแล้ว

แล้วน้องฟ้าใสอ่านแล้วเป็นยังไงจิตก็ตกสิ
คิดว่าฟ้าใสทำอะไรช่วงนี้
นางไปฟิตเนสทุกวัน นางชกมวย นางเรียนเต้น นางซ้อมเดินแบบ
ด้วยความหลายคนก็ให้กำลังใจน้องฟ้าใสอยู่เหมือนกันนะ
ว่าน้องเป็นสไตล์ลูกครึ่งน้องเนี่ยอาจจะดูโครงใหญ่กว่าสาวปกติ
แล้วก็มีนางแบบตัวท็อปหลายคนเลย
แล้วในชุดที่น้องใส่เนี่ยหลายคนมองว่าเอ๊ะมันทำให้น้องเนี่ยดูตัวใหญ่แปลกหรือเปล่านะคะ
แล้วก็เลยมีคำติฉินนินทาออกมาอย่างที่พี่เกดว่าแหละ

คนทำงานเดี๋ยวครบก็ไปอยู่ยิมออกกำลังกายเอา

เขาเนี่ยกลมกลืนกับนางงามระดับโลกได้เลยนะ

ส่วนทางด้านฟ้าสายปวีนสุดาก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า

ส่วนตัวเนี่ยน้องบอกว่าเข้าใจแฟนนางงามแหละ

แล้วก็ขอบคุณพี่ลูกเกดด้วยที่ออกมาปกป้องค่ะ

ที่จะชิงมงกุฎจักรวาลปลายปีนี้ด้วยนะจ๊ะ

ปีนี้ไทยมีลุ้นเข้ารอบลึกหนักมากนะคะ

ติดหนึ่งในห้าของหลายโผทีเดียวนะคะ